วันนี้สลัดคาบความเป็นแม่บ้านออกไปหมดเลย
วันนี้นะฮะเดินไปวนรอบนึง
ดูสิคะมีคุณชายจากวังมาขอเต้นลำเลย
เทพ ฉันสวยไหมเล่า
ฉันบอกแล้วว่าฉันจะทำให้ได้

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับทั่วประเทศเข้าสู่รายการที่เป็นขวัญใจ

ผู้คนรากย่าโดยเฉพาะเลยทีเดียวนะครับ
รายการที่เพียงแต่คุณร้องได้ครบสิบเพลง
ไม่ต้องร้องเพราะไม่ต้องร้องดีนะครับ

มีเรื่องน่ายินดีนะครับต่อรายการร้องได้ให้ล้าน
ที่ได้รับรางวัลประชาบดีและเข็มเชิดชูเกียรติ
ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
ในประเภทสื่อรายการโทรทัศน์ที่นำเสนอกิจกรรม
ที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อยู่ในสภาวะลำบากค่ะ
โดยผู้แทนสถานีไทยรัฐทีวี
ได้เข้าเฝ้ารับประทานรางวัลจากพระเจ้าวรวงเธอ
พระองค์เจ้าโสมสวรีพระวรราชาธินัดดามาศ
ซึ่งยังความทราบซึ้งในพระกรุณายิ่ง
แก่ไทยรัฐทีวีและทีมงานร้องได้ให้ล้าน
พวกเราจะตั้งใจทำงานต่อไปอย่างดีที่สุดค่ะ
ครั้งที่แล้วเราพูดคุยกับเขาไปบ้างแล้วพี่พานะคะ
เผื่อคุณผู้ชมบางท่านอาจจะเพิ่งมาดูวันนี้
เดี๋ยวเราไปย้อนชมภาพชีวิตของเขากันก่อนค่ะว่า

ไปพบกับผู้หญิงผู้แบกความทุกข์ไว้จนล้นบ่านะครับ

พี่ชื่อสุภา นามสกุลคงขัน อายุห้าสิบปี
พี่ทำงานเป็นแม่บ้านธนาคารออมสินจังหวัดชลบุรี
มีหน้าที่ก็เก็บกวาดล้างแก้วเก็บขยะเอาไปทิ้งค่ะ
แล้วก็มีเสิร์ฟน้ำให้ลูกค้ามาค่ะ
ได้เงินเดือนแปดพันจ้ะ แบ่งไปที่บ้านสองพันให้แม่
แม่อยู่กำแพงเพชรแล้วก็เอาเก็บเอาไว้ให้แฟนไปหาหมอจ้ะ
ผมชื่อเทพเป็นแฟนของพา
ผมเป็นโรค เส้นเลือดสมองตีบ ความดันเบาหวาน ไต หัวใจ ท้องโต
ผมทำงานไม่ได้ให้เมียเลี้ยงดู ก็อยากบอกรักเขาครับ
ตัวพี่ก็ไม่ค่อยดี พี่เป็นโรคเข่าเสื่อม
แล้วก็เป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็คิดมากท้อแท้ค่ะ
คุมสติตัวเองไม่อยู่อะค่ะ แล้วเกิดอาการอลวาดคนในบ้านนะคะ
ปัจจุบันนี้ก็ยังรักษาก็กินยาตามที่หมอสั่งค่ะ
เป็นยาที่ควบคุมสติอะค่ะ กินอยู่ทุกวันนี้ เราก็ฮึดสู้
ว่าเราจะสู้เพื่อแม่ เรายังตายไม่ได้ สามีก็ยังรออยู่
เมื่อก่อนแม่อยู่กับน้องชายค่ะ แล้วก็ตอนนี้น้องชายก็เสียชีวิตแล้ว
แกก็อยู่คนเดียวแม่บอกว่ากลับมาหาแม่มั้งเถอะแม่เหงาเหลือเกิน
แม่แกไม่เหมือนคนอื่นแกอยู่บ้านแกแล้วแกต้องนอนถ่าย
แกจะนุ่งแต่ผ้าถุงนุ่งแต่ผ้าถุงถ่ายน่ะ
ก็คือนั่งถ่ายไม่ได้ต้องใช้วิธีนอนถ่าย ค่ะ ใช่ถึงจะออก คราวนี้พอเราไปอยู่
พอใส่แม่เขาบอกว่าเออดีว่ะเนาะว่าอย่างนี้
ห่วงตอนนอนเพราะแกไม่นอนบ้านใคร
แล้วแกก็อยากให้พี่พากลับไปอยู่ดูแลแก

แล้วทำไมอยู่ดีเราถึงเป็นโรค

ค่ารถมาแล้วค่ากินคนไปเฝ้ามาแล้ว

หอนคือมีคนมายืนมอง
แล้วมีไหม ไม่มี

แล้วก็แฟนเขาก็เอาน้ำมาใส่แก้วให้กิน
แล้วก็มองเห็นเป็นเป็นเลือด

เรารู้ตัวไหมณตอนนั้นแต่เราก็ไม่สามารถควบคุมสติของเราได้ รู้ใช่

เอาถุงอ้วกที่เราอาเจียน

พี่พาเครียดจนไม่ได้นอนใช่ไหม

ลันก็เลยแว่วไปต่างนานา

คราวนี้หมอก็บอกว่าให้ยาแรงสุด

หมอร้องฮะ แรงสุดแล้วนะ อืม อื

พอเขาปรับยาตัวใหม่มาให้เรา

หมอเขาก็แนะนำว่าฟังเพลง

ก็สักประมาณ

ที่ความทุกข์ของคนเรานี่ก็แตกต่างกันไปนะบางคนก็ทุกเรื่อง เงินเรื่องทองนะฮะอันนี้คุณ
ของรายได้แล้วก็เรื่องของจิตใจ แบบประสาท
แปลว่าอาการอดนอนติดกันหลายวัน

ทีนี้พี่พาเขาก็มีความฝันของเขาเองคือ
ในชีวิตเกิดมาไม่เคยได้แต่งตัวสวยเลย
สะดุดในรายการร้องได้ให้ล้าน
คุณเป๊กกี้สวยมาก
เพราะว่าในชีวิตไม่เคยมีเสื้อผ้าสวยใส่
กระทั่งเสื้อในตัวละสิบห้าบาทก็ไม่มีเงินซื้อ
ถ้ายังออกรายการต่อขอสวยแบบคุณเป๊กกี้สักครั้ง
ครั้งที่แล้วก็ได้คุยกันไว้ว่าโอเค
อย่างนั้นเพื่อให้เป็นกำลังใจ
เป็นภาวะจิตใจที่จะทำให้พี่พาได้มีความสุข

ทางรายการของเราก็เลยเอาพี่พาไปแปลงโฉมคุณผู้ชม
ไปแต่งตัวสมัยให้สวยงามอย่างที่เธอต้องการ

ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเสื้อผ้าฝ่ายทรงผม
แต่งหน้าต่างเนี่ยดูกันจัดให้เต็มเลย
เพื่อที่จะให้คุณพานั้นแกรู้สึกดีที่สุด
และตอนนี้ก็คิดว่าทุกท่านน่าจะอยากชมความงามของพี่พาแล้วนะคะ
มาพบกับโชว์ใหม่ของเธอเลยนะครับ
คุณพานะครับผู้หญิงผู้แบกความทุกข์ไว้จนล้นบ่า

เป็นแม่บ้าน ค่ะ เป็นแม่บ้านเหรอครับ โอ้
คาบความเป็นแม่บ้านออกไปหมดเลยวันนี้นะเดินไปวนรอบนึง
ดูสิคะมีคุณชายจากวังมาขอเต้นลำเลย
สวย สวยแล้วก็เป็นความสวยที่ สมวัยนะฮะไม่ได้ไม่ได้กระโดด
ออกไปนอกรูนอกทางเป็นความสวยที่พอดีสมวัยแล้วก็ดู
มีสง่าราศีจริงนะครับ รองเท้าก็สวยรองเท้าก็สวย
กระโปรงก็สวยเสื้อก็สวยหน้าก็สวยตุ้มหูก็สวย
ขนตาขนตาเออ เออ คอสตูมเรานี่
พี่มีความสุขกับตัวเองหรือยัง ส่องกระจกไปกี่รอบ มีค่ะ หมุนอยู่นั่น
เคยแต่งตัวแบบนี้บ้างไหมครับเอาเคยใส่กระโปรง
ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เมื่องานศพน้อง งานศพน้องชายเท่านั้นเอง
นั้นก็คือในชีวิตประจำวันก็คือเป็นแม่บ้านก็ต้องใส่กางเกงตลอดเวลา
ไม่มีเวลาที่จะได้แสดงความเป็นสุภาพสตรีออกมาเลย อ่า ไม่มี
แต่งตัวสวยแล้ววันนี้สามีไม่ได้มาด้วย แต่ถ้าสามีดูอยู่
บอกกับสามีหน่อยสามีเคยเห็นพี่พาแต่งตัวสวยอย่างนี้ไหมคะ ไม่เคย
ไหมเล่า ฉันบอกแล้วว่า
ฉันจะทำให้ได้ ไม่มีใครเชื่อ เสียดายที่แกไม่ได้มาไม่งั้นก็จะให้หอม

ฝากบอกถึงแม่หน่อย คุณแม่ครับ

ฉันทำได้ความสวยฉันมาแล้วเยอะเลย

อะไรจะมีความสุขไปกว่าวันที่เราสวย

คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยต้องการมากที่สุดก็คือ

จากการได้ทำอะไรอย่างที่ตัวเองต้องการ
พี่พาคนที่ป่วยเป็นโรคนี้ต้องการอะไรมากที่สุด

ต้องการกำลังใจจากครอบครัว

เราเป็นจริงเราไม่ได้แกล้ง
ถ้าลูกเห็นอารมณ์ของแม่

เพราะลูกเห็นแล้วว่าแม่เป็นยังไง

เหมือนก็ปรึกษากันตลอดถ้าเราเป็นอะไรอย่างนี้

กำลังใจวันนี้มีกำลังใจเต็มเปี่ยมเลย

กำลังใจเต็มไปหมดทุกสายตาที่จับจ้อง

ทีนี้ถามก่อนรายได้รายได้
ทุกวันนี้เนี่ยเวลาไปทำงานเป็นแม่บ้านเนี่ย

มีค่าค่ากินกับข้าว

พาเวลาหมอนัดแฟนไปโรงพยาบาล
และอีกส่วนหนึ่งก็ส่งไปให้แม่ อืม

มีครอบครัวแล้วอยู่ด้วยกันไหมคะ อยู่

อยู่ด้วยกันแต่ว่าเขาก็มีครอบครัวของเขา

ช่วงนี้พี่พานอนได้ปกติไหมคะ?

ถ้าผิดเวลาปุ๊บเอาคราวนี้นอนไม่หลับแล้ว

ใช่เดี๋ยวมันจะมีเรื่องกับคุณ
คุณหมอให้นอนเป็นเวลาแล้วตื่นบ้างไหมครับดึก

เพราะว่าลุกฉี่ลุกฉี่พอนี้พอได้ยาหมอ
ก็ประมาณสองครั้ง ครับ
ครั้งพอเราฉีดปุ๊บเราก็รีบนอนเลย
พี่พาอยากแนะนำพี่พาอย่างหนึ่งคืออะไรไหม

สวดมนต์พี่แล้วก็หาพระเทศมา
ท่านวอนี่ก็ดีนะคะท่านวอนี่ก็ดี
อยากให้ไปตามคนนี้อีกคนนึง
เพลงของพี่ปานธนพรเพลงธรรมะเนี่ย
ปานเธอสละตัวเองนะคะไปร้องเพลงธรรมะ
เพื่อให้ผู้คนได้ซึมซับเป็นเสียงเพลง
เรื่องการปลดทุกข์ต่าง
พี่พาลองไปหาฟังดูอันนี้แนะนำ

ก็ลองทำกันมาด้วยตัวเองแล้ว
ผมก็ลองทำก็หลับสนิทตื่นน้อยลง

เพราะว่าการใช้ยานอนหลับเนี่ยมันเป็นวิธีสุดท้ายของหมอ

เพราะว่าใช้ก็ใช้ติดต่อกันนานไม่ได้

เพราะว่าถ้าคืนใช้ติดกันไปเนี่ยอีกหน่อยคุณพาจะหลับเองไม่ได้

ทีนี้ค่ารักษาพยาบาลของสามีเนี่ยเป็นยังไงคะณตอนนี้ค่ะพี่พา

มันก็มีปัจจัยที่ต้องใช้

ค่ารถค่าลาค่าไปเฝ้าค่าอาหาร ใช่
ค่ายาบางอย่างที่ไม่อยู่ในในนั้น
ในส่วนของเขา จ้ะ นอกเหนือ พี่พาถ้าสามีอาการดีขึ้นทุเลาขึ้น
หลังจากออกจากโรงพยาบาลจะไปอยู่ที่กำแพงเพชรเลยไหมคะ

เพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงระยะของที่หมอยังต้องนัดอยู่
เพราะว่าทำบัตรอยู่ที่บางละมุง ก็ไปที่กำแพงเพชร ใช่
จะไม่สามารถใช้สามสิบบาทที่กำแพงเพชรได้

อย่างนี้เราทำบัตรส่งตัวไปกำแพงเพชรได้ไหมคะ
ได้ ผมเคยถามแต่ต้องให้หมอเนี่ยเป็นคนเซ็น ก็คิดว่าจะได้
แล้วก็โคไปทางนู้นว่าเราสะดวกไปทางนู้น
แต่ว่าทีนี้ก็จะได้ครั้งต่อครั้งหรือเปล่า
บัตรใบส่งตัวเนี่ยไม่แน่ใจ
มันหมดอายุถึงสามเดือนสามเดือนต้องทำใหม่สามเดือน
งั้นก็จะลำบากก็ต้องรอแต่ว่าถ้ารอสามีหาย

เพราะว่าหมอบอกว่าเขาไปได้ตลอดเวลา
ตอนนั้นเดินไม่ได้เลยใจเหมือนแบบอ่อนล้าไปหมดเลย
คราวนี้ลูกชายก็บอกว่าแม่พ่อเขายังไม่ได้เป็นไรเลย

กลับไปอยู่กับแม่สองคนที่กำแพงเพชรไหม?
กลับแน่นอนเลย เพราะไม่อยู่แน่
อย่างน้อยแม่ก็คือเราก็น่าจะคุยได้ดีกว่าคุยกับลูกไหมคะ

อย่างน้อยเราก็เอาจิตไปพึ่งพิงได้
แล้วก็แม่ก็พึ่งพิงเราในส่วนของแรงกายได้หรือเปล่า
ถ้าว่าคนที่บ้านเสียไปเราก็ต้องกลับไปอยู่กับแม่
เพราะว่ากำลังใจคือแม่
ทีนี้รายได้พอใช้ไหมคะพี่พา

พอได้แบ่งปันหรือไม่งั้นก็เดือนนี้ไม่พอก็แม่ขอขอลูก
เดือนนี้แม่ไม่พอนะแม่ก็ขอ
เพราะว่าต้องส่งให้ยายกินด้วยแต่ลูกก็เข้าใจ
ทางเดียวที่จะแก้ได้ก็คือน่าจะได้เงินทุนไปสักก้อนหนึ่งก่อน
เพื่อที่จะทำให้คุณพาเนี่ยหายเครียด
ค่ะไปเฝ้าสามีได้ค่ะหรือว่าส่งไปให้คุณแม่ที่กำแพงเพชรได้อืม
รายการของเรานะครับมีเงินทุนให้นักสู้ชีวิตของเรา
เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทนะครับ
ถ้าทำได้ร้องสิบเพลงคุณพานะครับคุณพาต้องการเงินทุน
ไปสู้ชีวิตจากรายการของเราเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นจ้ะ หกหมื่นบาท
หกหมื่นบาท ต้องร้องสี่เพลง สี่เพลงกับสามตัวช่วย สี่เพลงครับ
ทีนี้พี่พาจะเอาเงินหกหมื่นไปทำอะไรคะ ขั้นแรกเลย คือ ไปซื้อ
มเพิร์ต ซื้อแพมเพิร์ตให้แม่ แล้วก็เอาเหลือก็ไว้ให้แกใช้
คนแก่อะแกถ้าแกมีเงินติดตัวแกจะสบายใจ อะไรอีกฮะ
ทำอะไร ก็เอาไว้ค่ารถ พา
พาเขาไปหาหมอ ถ้าเกิดเดือนไหนที่หมอเขาเขานัดห่าง จ้ะ
เราก็กลับไปอยู่กับแม่จ้ะ สี่เพลงนะครับคุณพาสี่เพลงไม่ยากจนเกินไป
พร้อมไหมครับสำหรับการแข่งขันตอนนี้ชุดพร้อม
กำลังใจพร้อม พร้อมนะครับ ถ้าอย่างนั้นเพลงก็พร้อมด้วย จ้ะพร้อม
เรามาเริ่มกันที่เพลงแรกเลยเพลงที่หนึ่งนะครับ
เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่หนึ่ง

มวย่งกาแฮนไซโก้เศรษฐ์เอมียใจบอสงิทเดชน์
กระจ่วงพักเหมือนตัวเองเสมอค่ะที่แก่แล่วล่ะ

นั่นคืออินโทรเพลงเปิดประเดิมของพี่พาค่ะ เยือกเย็นมาเลยคุณป๋า ทีนี้ ครับ เย็นมาเลย
มาเมื่อไหร่ ประมาณได้ปีนึงแล้ว ค่ะ ปีหนึ่ง
เพลงนี้เป็นเพลงที่อยู่ในปีหนึ่งของพี่พาด้วยไหม อยู่
ร้องได้ไหมคะ ร้องได้ครบทุกคำไหม ร้องได้จ้ะ ครบ
แน่ใจนะ ใช่ได้เลยแต่ว่า ตื่นเต้น ใช่ ตื่นเต้น
ระรัวไหม เหมือนก็เวทีจะเอียงเอียงเอียง ไม่มันอยู่ที่เดิมพี่พา
โอเค ตื่นเต้นไม่เป็นไรตื่นเต้นได้ตื่นเต้นเป็นอารมณ์ปกติครับของคน
เพลงนี้ไม่เล่นไม่ได้ยังไงก็ต้องเล่น
ก่อนที่คุณป่าจะถามว่า จะใช้ตัวช่วยหรือไม่ใช้
เป๊กอยากให้พี่พาตะโกนก่อน ตะโกนเลยพา สู้นะเว้ย

เอาละครับ ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ตัวช่วยล่ะครับคุณพาจาก อีซูซู ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายด้วยกันคุณบามีสิทธิ์เลือกใช้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
คุณพาจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ ไม่ใช้
ตอนนี้ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ใช้ตัวช่วย เพราะฉะนั้นพี่พาต้องรักษาระดับอารมณ์ ครับ
และสมาธิให้ดีพยายามนะให้เต็มที่
อย่าร้องให้ผิด โอเคเพราะว่านอกจากจะได้สวยอย่างมีความสุขแล้วจะได้ได้ตังค์ด้วยโอเคนะ
พร้อมนะครับร้องให้เต็มเสียงร้องให้ชัดนะครับร้องไปจนกว่าดนตรีจะจบลงนะครับก็จะถือว่าจบเพลง มา
มาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

หนึ่งคนคนนี้
ถูกหลอกหักหลัง จากคนไว้ใจ ถูกคนสองคน รุมสุมไฟ
ถามหน่อยได้ไหม ทำไมใจร้ายเหลือเกิ
ก็ใครไม่รู้ แอบชู้แฟนฉัน เข้ามาพัวพัน ไม่ได้รับเชิญ
แฟนฉันร่วมมือ ให้เขาล่วงเกิน ฉันหมดแรงเดินจำยอมต้องนอ

โดนจับตรึงแล้วโยนบ่อบึงที่มันมื
ดมนต์ ขอ
ใจคน สีดำดังโคลนนี่หรือคือคน ที่บอกว่ารักฉันหนัก
หนา ถ้าหมด
ฉัน อย่าหันอย่ามอง ออกไปทั้งสอง ไม่ต้องร่ำลา
ยิ่งทำเห็นใจ ยิ่งร้ายมากกว่า เหมือนถูกยาชา เวลาถูกสองคนรุม
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต